คิดว่ามันมันกำลังเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองพรรคนี้
คือผมคิดว่าข้อความหรือเขาเรียกว่าเงื่อนไขใหม่

อยู่ในสถานการณ์ที่ออกมาจากปากพรรคเพื่อไทยม
กว่าก้าวไกลเนี่ยผมว่าเขาอยู่ในที่ตั้ง
อาจจะกำลังประเมินสถานการณ์นะฮะ

เมื่อดูปรากฏการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้

วงล้อมของพรรคก้าวไกลเนี่ย

ถ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสมมุติว่าวันที่

อย่างที่ท่านอาจารย์ธพรเกริ่นไว้เมื่อสักครู่เนี่ยว่า

ครับ ผมคิดว่าโอ้ยเมาส์มอยกันเป็นหลายชั่วโมง จนเพราะว่า
อะไรเป็นการประวิงเวลาเพื่อรอคำสั่งหรือมติที่ชัดเจนจากศาล
รัฐธรรมนูญ ครับ คือวันนี้เนี่ยมี มีวาระการประชุมแจ้งชัดเจนเรียบ
ร้อย ใช่ครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีระเบียบวาระการประชุมของคณะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูล ครับ ก็คือเรื่องที่กกตส่งมา ให้พิจารณา ครับ
วินิจฉัยเรื่องสมาชิกภาพสสของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ใช่เมื่อสถานการณ์
มันมันบีบให้เห็นว่าไทม์ไลน์กำหนดมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าพรรค
เพื่อไทยมักก็จะเล่นเกมข้ออ้างตรงนี้ได้ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น
อย่างเงี้ยจะทำยังไง ความชอบทำอะไรต่างเนี่ยคราวที่แล้ว
วุฒิสมาชิก สิบสาม คนเนี่ยยังคงตัวเลขได้อยู่หรือไม่ ถ้า ครับ
เสนอชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เกินสามร้อยยี่สิบสี่หรือเกินขึ้นมานิด
หน่อยเนี่ยมันเท่ากับว่าสูญเสียเรื่องพลังงานเวลานะ
แล้วก็ทอดเวลาออกไปที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้เร็ว
ที่สุดครับประกอบกับว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คุณหมอชลนานท่าน
อาจจะโยนก้อนหินนำทางที่พูดเผื่อไว้นะครับว่าถ้าสม
พรรคเสียงข้างน้อยพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเสนอชื่อแข่ง
ขึ้นมาจะทำยังไงผมคิดว่าเป็นการที่ไปเล่นสถานการณ์บีบ
สถานการณ์เนี้ย เสนอชื่อมาเนี่ยคิดได้แต่ผมว่าเขาไม่กล้าเล่น
เขาต้องการว่ายั่วโทษะหรือปฏิสัมพันธ์ของพรรคก้าวไกลแล้ว
ว่าจะทนได้สักกี่น้ำถ้าเจอเงื่อนไขว่ามาแข่งกันแบบนี้

นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลใจที่สุดนะคุณภาคภูมิ
คืออะไรรู้ไหมว่าการที่จะวันที่สิบเก้าหารือว่าจะโหวตโหวตได้ไม่ได้เนี่ย
สมมุตินะฮะว่าไม่ได้นะไม่ได้นะ
กลายจะเป็นสเต็ปต่อไปว่าสมมุติว่ากลายเป็นชื่อคุณเศรษฐา
ปุบปับนะฮะวันที่สิบเก้าหรือจะสติอะไรเงี้ยทันทีเนี่ย
เป็นเสนอชื่อมาแทนปรากฏว่าคุณเศรษฐาแล้วก็ทั้งแปดพรรค
สมมุติเสียงครบเหมือนเดิมเสียงจากสวได้เพิ่มขึ้น

มันจะกลายไปสู่อ่า worst scenario ฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่
อาจารย์ธนพรและนักวิเคราะห์หลายๆคนเคยคาดการณ์ว่าไม่อยากให้มาถึง
ก็คือว่าวันนั้นอาจจะมีสมาชิกรัฐสภายกมือ
คุณพิธาเสนอบรรจุชื่อไปหนึ่งครั้ง
คุณเศรษฐาบรรจุชื่อไปหนึ่งครั้ง
ครั้งที่สามเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ควรจะมีการเปลี่ยนหรือหาผู้ที่มีความเหมาะสมคนต่อไป
ที่เขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมจะมีการขอเสียงเพิ่มเติม
จากพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยอันนำไปสู่เกมบีบนะครับ

แล้วก็เสนอชื่อพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
หมายถึงถ้าเขาตกลงกันแล้วว่าเสนอยติชื่อซ้ำไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม อย่าลืม
มีคุณแพทองธารมีอาจารย์ชัยเกษม

ก้าวไกลนะคะเนี่ยพยายามประคับประคองว่า

กรุณาเล่นเกมความสง่างามไปด้วยกันกับผมเถอะ

แต่ผมไม่อยากจะสูญเสียพี่ไป

คุณภูมิธรรมบอกความจริงแล้วเนี่ย
คุยกันเมื่อวันศุกร์ ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
แล้วก็ตกลงกันว่าเอาเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยคือวันนี้
เดี๋ยวนัดมาคุยกันอีกทีหนึ่งซึ่งความจริงนัดวันอังคาร
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เขานัดประชุมเรื่องของวิบต่าง
เลยเปลี่ยนเป็นวันจันทร์อยู่ดีวันเสาร์
ก้าวไกลออกรถแมพสมรภูมิลบก่อนเลย
แล้วมีเรื่องสองเจ็ดสองมีเส้นทางแบบนั้นแบบนี้

อาจารย์ไม่มองว่าว่าตรงนี้คือ
คือทางเพื่อไทยเองก็เหมือนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ทำไมทำไมไปไม่คุยกันก่อนเพื่อนไม่คุยกันก่อน
แล้วไปไปประกาศก่อนไปแถลงก่อนอย่างนี้
ผมว่าเป็นข้ออ้างในส่วนหนึ่งนะครับ
ว่าท้ายสุดสองเจ็ดสองมันยังใช้เวลา
แล้วก็ดูความเป็นเป็นไปไม่ได้จริงเป็น

คือจะขอเสียงจากสวเนี่ยคุณ

หรือการดึงเช็งเวลาออกไปหรือเปล่าที่ไม่มีประโยชน์
แต่ทั้งหลายทั้งปวงคืออย่างนี้ผมสังเกตว่า
ซึ่งคนละเรื่องตอนชื่อช่วงชิงตำแหน่งประธานรัฐสภานะฮะ
นั่นอาจจะเป็นขุนพลระดับอีกชั้นอีกแบบหนึ่งออกมาเคลื่อนไหว
แต่คราวนี้เป็นระดับที่อะไรอยู่ในวงในของผู้ตัดสินใจ
ผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงอย่างคุณภูมิธรรมคุณหมอชลน่าน
หรือใครต่อใครออกมาเนี่ยขับเคลื่อน

จะมีบทหล่อของคุณเศรษฐาทวีสินออกมา
เหมือนว่าจะพูดแบบดูดีเหมือนอะไรอย่างนี้ตบตบหัวรูปหลัง
แต่ตอนหลังเนี่ยเริ่มเพิ่มความชัดเจนแล้วว่า
อนาคตของประเทศ นะครับเรื่องปากท้องเนี่ยครับ
กลับกลายว่าพยายามใช้เรื่องความจุดแข็งของพรรค
เพื่อไทยในเรื่องชูนโยบายเศรษฐกิจเนี่ย
ลบล้างข้อความสง่างามความชอบธรรม
ก่อนหน้านี้ที่เขาถูกอะไรตั้งคำถามเรื่อง

บางทีเรื่องปากท้องก็สำคัญผมเข้าใจได้

หรือจะบีบใครออกไปเนี่ยถ้าท่านมีมีมนทินแล้วก็ทำลายเพื่อนเนี่ย
ร่วมอุดมการณ์ด้วยกันเนี่ยจะอยู่ด้วยลำบากมาก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ